คุณผู้ชมภาพนี้คลิปนี้นะคะ
ถูกแชร์ต่อถูกส่งต่อในโลกออนไลน

โดยเฉพาะคนที่ไปใช้บริการที่สนามบินสุวรรณภูมิ

พนักงานค่ะพนักงานทำความสะอาดของสนามบิน
จู่ไข้ขึ้นล้มฟุบอยู่หน้าประตูทางเข้าสนามบินแบบนี้ค่ะ
คือลักษณะอาการมันคล้ายเลยไง
มันคล้ายกับโรคโควิดสิบเก้าเป็นหรือเปล่า

ล่าสุดนะคะทางท่ากาศยานสุวรรณภูมิได้ออกมาชี้แจงแล้วบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณบ่ายโมง
โดยศูนย์รักษาความปลอดภัยของสุวรรณภูมิได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่
บอกว่ามีพนักงานทำความสะอาดของบริษัทแห่งหนึ่ง

เป็นลมหน้าประตูทางเข้าอาคารผู้โดยสาร
ฝ่ายแพทย์ของสนามบินก็เลยรีบเข้าไปให้การช่วยเหลือ
จากการตรวจเช็คอาการเบื้องต้น
คุณผู้ชมพนักงานคนดังกล่าวมีความดันโลหิตต่ำ
มีไข้สูง สามสิบแปดจุดหก องศาเซลเซียส

มีอาการหายใจลำบากมีไอด้วย
แต่ณตอนนั้นสามารถพูดคุยรู้เรื่อง
และเนื่องจากว่าอาการของพนักงานคนดังกล่าว
เข้าข่ายผู้ต้องสงสัยว่าจะติดโรคโควิด
ตอนนี้ได้มีการส่งตัวพนักงานไปที่สถาบันบำนาดราดูน

อยู่ระหว่างตรวจวิเคราะห์หาสาเหตุอาการป่วยดังกล่าว
ตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะว่าที่สุดแล้ว
พนักงานคนนี้ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าหรือไม่อย่างไร
แต่สบายใจได้นะคะตอนนี้
ผู้ป่วยรายนี้ถูกส่งตัวไปที่สถาบันบำราชนราดูน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอฟังผลนะคะ
ส่วนเรื่องของการทำความสะอาดสนามบิน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว ค่ะ